พาคุณผู้ชมมาต่อเรื่องนี้หน่อยค่ะถ้าจำกันได้หนุ่มใหญ่นักกายกรรม
แต่แหมผิดที่ผิดทางนะคะไปกายกรรมบนรถมอเตอร์ไซค์อยู่บนท้องถนนค่ะ อ่า
นี่ค่ะจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชม สะพานโค้งแล้วมีพนมมือด้วย โอ้โห ฮะ
แล้วถนนเส้นนี้นี่คือทางหลวงหมายเลขหนึ่งพหลโยธินตรงหน้าด่านตรวจพยุหคีรีค่ะ
แม่ขับสายไปสายมายังไม่พอนะคะมีท่ายากด้วย

คือในโซเชียลเนี่ยเห็นแล้วก็แชร์กันไปเยอะเลยล่ะค่ะ
ตำรวจก็เห็นเหมือนกันนะคะ

นายชัดพุ่มเกษม อายุสี่สิบเก้าปีค่ะ

แล้วดูไปดูมาเนี่ยคือดูประวัติแล้วเป็นขาประจำด้วยค่ะ

เดี๋ยวดิฉันไล่ให้ฟังมีข้อหาอะไรบ้าง
ขับขี่รถผิดปกติวิสัยโดยไม่มีการมองข้างหน้าข้างหลังด้านข้าง

แล้วก็ขับขี่โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
อันนี้ผิดตามพรบจราจรทางบก
ลงโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นหรือทั้งจำทั้งปรับ

ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนดูที่รถก็ไม่มีทะเบียน
ตรวจดูไม่มีใบขับขี่
และอุปกรณ์ส่วนควบไม่พร้อม

ในชัดเนี่ยก็มีการโดนปรับไปเก้าร้อยบาท
แล้วก็นำเรื่องนำตัวส่งฟ้องศาลแขวงนครสวรรค์ต่อไป

ในชัดเนี่ยบอกว่าวันนั้นเนี่ย

เขามีของดีก็อยากอวดให้คนอื่นเห็น
วิชาฝึกไหว้สะพานโค้งกลับหลังเนี่ยฝึกมาเป็นร้อยร้อยรอบ
โอ้โห อยากโชว์ของ นี่แหม เอออยากโชว์
อยากโชว์ของเป็นวิชาที่เขาชอบประทับใจที่สุด

ฝึกปลือวิชารับสำเร็จก็เลยอยากปล่อยของเท่านั้นเอง

พอเห็นคลิปนี้ปุ๊บเลยรู้ว่าเป็นใคร

คือโดนจับมาหลายรอบแล้วคุณนัทพงศ์ ไม่สวมหมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยคือ ตำรวจจับประ ฮะ อ๋อ
กันดี เป็นที่รู้กันคือตำรวจเห็นรู้เลยแล้วคราวนี้มามีท่ายากอีกโดนหลายข้อหาเลยนะคะคือถ้าไปดูประวัติเนี่ยตำรวจบอกว่าในชัดเนี่ยก่อนหน้านี้ติดเหล้าหนักมากเลย
แล้วพอพ่อเขาเสียไปเนี่ยเขาก็ไม่กินเหล้า
กลายกลายเป็นมาทำอย่างอื่นที่แผลงออกเกินเกินเนี่ย

ตำรวจก็เลยกำชับบอกทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ

ก็ตกปากรับคำเป็นอย่างดีค่ะว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
เครื่องแต่ทีนี้ก็อยากจะโชว์เพราะผมลงซ้อมในหมู่บ้านแล้วอะก่อนจะมาขึ้นสายเอเชีย บ่อยมากเป็นร้อยครั้งแล้ว แต่ต้องไม่มีคนคนนี้อันตราย แต่ผมตายทั้ง พี่ซ้อมในหมู่บ้านบ่อยไหมเนี่ย
ทำให้ได้เขาตั้งใจที่จะนอนครับผมบอกครับผมเห็นเยอะแล้วว่าเขาทำอะไรที่มันไม่เหมือนใครทำเพราะใจรัก ไม่นะครับเพราะผมไม่รู้ว่าผิดกฎหมายเพราะผมจบแค่ป หกเอง แล้วเขาน่าจะทำอีกไหมครับเนี่ย อะอย่าเจอ กันอีกนะนะคะ ดู ดูสีผมซะก่อน ไม่ธรรมดาจริงๆ ค่ะ